หลังนี้ จับภาพแสงประหลาดได้เหมือนกัน
คุณผู้ชมอยากให้ช่วยดูเหมือนกันว่าเนี่ยมันแสงอะไรคะ
อ่ามันคือแสงอะไร

มันวงใหญ่แล้วมันค่อยเคลื่อนต่ำลง
ว่ารถวิ่งมันก็ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้
สักพักแยกเป็นสี่จุดค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาคำตอบได้อย่างไร

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟที่ปรากฏมาเนี่ย

ศุกร์สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
นี่เขาเขียนเอาไว้เลยในคลิปเนี่ย
เป็น แคปชั่น สุขสิบสามจริงๆ เออ สาม

มันคือไฟอะไรไม่เคยเจอมาก่อน
ชาวเน็ตเสียงแตกเหมือนกันนะ

ก็ไม่รู้ไง หลาย คนคิด ก็ต่างกันไปตามความเชื่อเหมือนในหนังอะ
บางคนบอกอาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง

เขามาไล่ตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ ใช่แล้วเขาบอกยังไง

ยายที่เสียไปแล้วเนี่ยกลับมา
อันนี้คือผู้สร้างโพสต์นะ
ก็เป็นการแสดงมุมมองของแต่ละคนที่มีประสบการณ์ต่างกัน

แต่ใดก็ตามนะเรื่องนี้ก็ยังไม่สามารถฟันทงหรือสรุปได้ว่า

เพราะว่าถ้าไปดูกลางวันมันไม่เห็นแล้วไง
ดูกลางคืนอีกมันก็ไม่ชัดอะค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็มักจะอธิบายว่ามันเป็น
ความหักเหแสงของ แมลงที่บินผ่านหน้ากล้องหรือเปล่า อืม
หรือจะเป็นแสงสะท้อนแสงตกกระทบจากดวงไฟที่ไหนหรือเปล่า

แต่เมื่อกี้ฉันไปหาข้อมูลอยู่นะวันศุกร์สิบสามมันคือวันอะไร วัน
มันจริงมันเป็นวันที่เขาเชื่อว่ามันเป็นวัน